ก็ยังคงดำเนินต่อไปอยู่เรื่อยนะครับ
เดี๋ยวสถานการณ์อื่นนั้นคุณสามารถติดตามได้
นี้นะครับหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้เป็นการ
ในถังสีดำซึ่งจะนำสีนี้ไปสาดใส่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
ซึ่งขณะนี้มีรถน้ำขนาดใหญ่หนึ่งคันของมวลชนจอดอยู่ด้วย
ซึ่งสแตนบายที่จะฉีดน้ำเข้าไปด้านในสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยนะครับ
ให้คุณผู้ชมดูภาพขณะนี้เป็นการผสมสีของทางกาดที่นำสีเป็นสีทาบ้านนะครับ
ผสมเข้าไปกับน้ำในถังสีดำนี้ เรายังไม่ทราบว่าจะ นำน้ำนี้ใส่ในรถแล้วฉีด
หรือจะนำน้ำจากตรงนี้สาดเข้าไปยังสตชเลยนะครับ
ตอนนี้เราต้องรอดูท่าทีว่าจะทำอย่างไรต่อไป
แต่การผสมสีบริเวณจุดนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ให้คุณผู้ชมดูตอนนี้นะครับเริ่มมีการผสมขึ้นอีกครั้งหนึ่ง
ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่กาดก็ยังไม่ทราบนะครับว่าจะทำอย่างไร
ก็คงต้องรอการประกาศนะครับ แล้วตอนนี้มีการประกาศว่าใครที่มีสีแล้วให้ชูสามนิ้วขึ้นมานะครับ
ใครที่มีสีขนาดนี้ให้ชูสามนิ้วขึ้นมา
ขณะเดียวกันจุดตรงนี้สีก็ยังมีการผสมกันอยู่
ได้รับการยืนยันจากจัสตินแล้วนะครับบอกว่าเดี๋ยวจะมีที่คุณผู้ชมเห็นสีสามถังนี้นะครับ

สีที่คุณผู้ชมเห็นนี่เป็นสีเหลืองสามถังนะครับ
เป็นสีทาบ้านที่มีการผสมกัน

แล้วจะทำการฉีดเข้าไปในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ในเวลา ยี่สิบนาฬิกายี่สิบนาทีครับ
โดยตรงนี้ยังคงมีการรอมวลชนที่มีสีอยู่ในมือมาที่ด้านหน้า
แล้วก็ประกาศรอสองทุ่มยี่สิบที่จะฉีดไปพร้อมๆ

ส่วนรถที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้เป็นรถที่มวลชนประ

แล้วก็มีการปราศัยอย่างต่อเนื่องของทนายอาน

พูดถึงเรื่องของการนัดหมายที่จะฉีดเข้าไป
จุดประสงค์ของการฉีดวันนี้คือต้องการฉีดไป
อย่างตำรวจที่เมื่อวานนี้มีการฉีดน้ำใส่กับกลุ่มผู้ชุมนุม

ด้วยความโกรธแค้นวันนี้จึงมารวมตัวกันหน้า
จะฉีดน้ำกลับไปยังฝั่ง
ไปเลยไปให้เต็มที่เลย

วิทยาลัยเมริกาวิทยาลัยเมริกา
วิทยาลัยเมริกาวิทยาลัยเมริกา
เผด็จการ
เผด็จการ ขี้ข้าเผด็จการ
สำนึกดีๆว่าเคยที่ให้มึงคนโตมาไทย
พี่ไผ่
วิทยาลัยเมริกาวิทยาลัยเมริกา
วิทยาลัยเมริกาวิทยาลัยเมริกา
วิทยาลัยเมริกาวิทยาลัยเมริกา
วิทยาลัยเมริกาวิทยาลัยเมริกา
เอาฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ครับฝั่งฝั่ง

ไปเลยนะครับผมตรงตรงกันไป
เลยนะฮะ เราทำขายน้ำแต่สวิง
จะจะจะอยู่กันไม่ได้นะครับ
อย่าหาทำเห็นเลยนะ

ฝั่งนู้นมีสีน้ำเงินด้วย ฝั่งนู้นก็เดือดอะ

เดินทางมาแล้วครับ